เพราะว่าก็มีโอกาสไปถามนักเตะทีมชาติไทยนะครับ

ดูของธิริพันธ์พ่วงจันทร์ก่อนนะครับธิริพันธ์เนี่ยเขาชอบใคร ก็ต้องไปฟังเขานะครับว่ามีโอกาสไหมนะครับ
ที่เขานั้นจะเป็นแฟนคลับของบีน

ไม่ได้ติดตามก็รู้ว่าเพลงมันดังเฉย
ก็คอยดูเฉยก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยมีอะไรแบบนี้มาเชียร์บอล
ผมว่ามันก็เป็นเรื่องดีครับเรื่องดีของฟุตบอลไทยเหมือนกันครับ
รู้จักแต่ใครกัปตันเชอเชอปางใช่ไหมอ่าคนเดียว
ก็ฝากเชียร์ครับฝากเป็นกำลังใจให้นักฟุตบอลทีมชาติไทยด้วยครับ
อีกหนึ่งคนนะคะนูรุนศรียันเกมนะคะ
เขาก็บอกว่าก็จะ หวังเหมือนกันว่าอยากจะรับใช้ชาติ

ก็ชอบทั้งหมดเลยครับ ครับผมก็ติดตามอยู่ครับก็
เป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับว่าทำให้ได้ได้วงการบันเทิงเข้ามาทุกอย่างก็
คนก็อาจจะเข้ามาดูกันเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้
ก็คงเป็นสีสันอีกแบบหนึ่งก็น่าจะสนุกครับ
ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาร่วมจอยกับทีมชาติไทยครับ นูรุนชอบ
อบใครคะ ทำไม โอเค แต่นูรูนโกหก นูรูนชอบเพื่อชีวิต เพราะนูรูนไลฟ์เฟซก็จะเล่นแต่ เล่นแต่เพลงเพื่อชีวิต แล้วคุณชอบใครเป็นพิเศษเป็นโอชิใครเป็นโอตะใครไหม ไม่แต่ว่าช่วงนี้ผมศึกษาข้อมูล
มันก็จะเป็นที่เราต้องเข้าไปรู้เรื่องของเขาแล้วไง
พอพอเขาเข้ามาในในสิ่งที่เราอยู่กับฟุตบอลเนี่ยมันก็จำเป็นที่เราต้องเข้าไปเข้าไปรู้เรื่องของเขาแล้วไง ถูกต้อง ต้องทำการบ้านนิดนึง โอเค